ต้องยิงยาง

ยิงแล้วแหละ

ก็ขับรถ อ้าวแล้วไม่รู้เหรอคะว่าเสพยาแล้วมาขับรถมันอันตราย เขาไม่รู้หรือเปล่าคะหรือยังไง?

แต่พอมา

มาซีเรียสเรื่องแฟนผมนะครับ อืม แฟนหนีเหรอคะ แฟน ไป เอาผัวใหม่ครับ พูดภาษา อังกฤษเลยนะเครียด ก็อาจจะชี้เห็นได้อย่างหนึ่ง นะครับว่าขณะขับขี่เนี่ย อาจจะเสพ เหตุที่เกิดขึ้นเนี่ย ไม่
ไม่เกี่ยวกับความไม่เรียบร้อยหรือกระทบกับความไม่สงบอะไรแต่อย่างใด

มันต้องกลับมา
ต้องกลับมาด้วยต้องกลับมาด้วย
ต้องกลับมาด้วย
ต้องกลับมาด้วย
ต้องกลับมาด้วย
ต้องกลับมาด้วย

ต้องกลับมาด้วย

ต้องกลับมาด้วย
ต้องกลับมาด้วย
ต้องกลับมาด้วย

ต้องกลับมาด้วย

ต้องกลับมาด้วย